การละเล่นแอวสาวเดือนห้าจะเป็นการละเล่นของคนในพื้นที่ท้องถิ่น ซึ่งจะใช้พื้นที่ของคนในชุมชนเป็นหลัก
นั่นคือ พื้นที่ของวัด โดยเป็นบริเวณลานกว้าง เพื่อให้คนในพื้นที่ได้เข้ามาร่วมความสนุกสนานกัน และมีลักษณะเป็นพื้นที่เปิดโล่ง
ทำให้การละเล่นแอวสาวเดือนห้าซึ่งมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่จะได้ร่วมเล่นกันอย่างเปิดเผย
นอกจากนี้ถ้าบางวันเกิดเล่นกันจนเพลิดเพลิน
ก็อาจจะไปเล่นกันต่อตามลานบ้านที่ภาษาพื้นถิ่นเรียกว่าเดิน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย